มาวงการบันเทิงมีเรื่องช็อกใจกับการจากไป
ของนักแสดงรุ่นใหญ่ไมเคิลภูพาร์ทค่ะ
ได้ตัดสินใจจบชีวิตลงในวัยห้าสิบสองปีค่ะ

นักแสดงหนุ่มรุ่นใหญ่ไมเคิลภูพาร์ทวัย ห้าสิบสอง ปี
ตัดสินใจจบชีวิตด้วยตัวเองที่บ้านพักค่ะ
ซึ่งภายหลังทราบมาว่าเจ้าตัวนั้นป่วยเป็นโรคซึมเศร้า
มานานกว่าสองปีแล้วก็มีโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงร่วมด้วยนะคะ
ในเรื่องของผลงานที่ผ่านมาของคุณไมเคิลก่อนหน้านี้
คุณไมเคิลเองมีผลงานแสดงละครหลายเรื่องนะคะ
รวมไปถึงผลงานภาพยนตร์และงานโฆษณาก็มีมาอย่างต่อเนื่องค่ะ
พักหลังมาก็ห่างหายจากหน้าจอนั่นเองนะคะ

ไมเคิลเนี่ยเป็นพี่ชายของคุณโอลิเวอร์ภูพาร์ท
หลายคนบอกคู่นี้เขาหน้ากันเหมือนอย่างกับฝาแฝดเลยนะ
แล้วก็เป็นน้าของพระเอกชื่อดังนิวชัยพลด้วยค่ะ
หลังจากทราบข่าวร้ายนี้นะคะคนในวงการบันเทิง
ค่ะก็ออกมาแสดงความเสียใจกันมากมายนะคะ
โดยเฉพาะในอินสตราแกรมของคุณนิวชัยพล

ก็ได้โพสต์ภาพนี้แล้วก็เขียนบรรยายด้วยรูปหัวใจสีขาว
มีทั้งพี่แดงธัญญาเกรทวรินทรชรจินดาโชธมอสปฏิพาน
แล้วก็เพื่อนร่วมวงการอีกหลากหลายคนเลย
เข้ามาร่วมแสดงความเสียใจกับครอบครัวค่ะ

ก็ได้โพสต์ภาพผลงานที่เคยร่วมแสดงกับคุณไมเคิล
จากไปอย่างกระทันหันในครั้งนี้ด้วยนั่นเองนะคะ
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐก็ต้องขอแสดงความเสียใจ
กับการสูญเสียครั้งนี้ของครอบครัวด้วยนะคะคุณผู้ชม